มาดูเมื่อวานนี้มีเรื่องราวเรื่องใหญ่นะครับ
ปรากฏว่าที่ผ่านมาช่วงเวลาหลายปีเนี่ยมีการอนาจารย์
ถึงขั้นบางคนเนี่ยถึงขั้นข่มขืนฮะเมื่อวานนี้ตำรวจบุกไปจับตัวได้ครับ
ตำรวจคอมมันโดบุกไปจับแทนแทนธนวัฒน์อายุสามสิบแปดปีเป็นช่างภาพนะ
องพันยี่สิบเอ็ด เขามีหมายจับด้วยจับตัวได้ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
แต่แทนเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ลงมือข่มขืนใครเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เองลึกซึ้งกันเอง
พูดง่ายคือเหมือนยอมกันเอง
และสุดท้ายก็พอไปอย่างนี้ก็มาแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมแทนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ

และหลายทีว่าไม่ได้มีการข่มขืนหรืออนาจารย์แต่ประการใด
แต่เรื่องนี้จริงเป็นคดีมาหลายต่อหลายครั้ง
บอกได้พาผู้หญิงเข้าไปแจ้งความที่ตำรวจนครบาลลุมพินีหลายกรณียกตัวอย่างสองกร
นี่ฮะเป็นผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งคนเข้ารอบ สามสิบ คนด้วยนะ นี่เป็นคนสวยมากนะฮะ

อีกคนนึงเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นทีมงานในกองประกวด
อายุ ยี่สิบสาม ปีโดนกระทำอนาจารย์
แต่คนที่สองเนี่ยไม่ถึงขั้นโดนข่มขืนกระทำชำราวแต่ประการใด
ทนายนิด้านำตัวไปแจ้งความแล้ว

เขาใหญ่เนี่ยเมื่อ เก้าถึงสิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีก

พฤติกรรมคนร้ายเนี่ยจะมีทั้งจับอกสะโพกจับเอว
บางคนถึงขั้นล่วงละเมิดทางเพศ

เคยมีนางงามถูกข่มขืนหนึ่งราย
แจ้งความที่ตำรวจภูทรคลองห้าเอาไว้เรียบร้อย
เมื่อเมื่อเดือนธันวาคมปีหกสามครับ
ไม่ใช่การสมยอมแต่ประการใดนะครับ

บางคนโดนถ่ายแบ็คเมลเอาไว้ด้วย
และที่บอกว่าสองคนสามคนสี่คน
จริงแล้วมีผู้เสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้

ถึงขั้นอดีตนางงามซึ่งเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นพี่ลูกเกดเมธานีกิ่งพยม
พี่ลูกเกดบอกว่าดีดีคืออะไร
ดีที่น้องกล้าออกมาสู้กับไอ้คนแบบนี้
ดำเนินคดีของมันให้หมดให้ถึงที่สุดฮะ

พี่บุ๋มปนัดดาก็บอกว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ยใครไม่กล้า
หากยังมีใครโดนแบบนี้อยู่และยังไม่กล้า
บอกมาเดี๋ยวพี่บุ๋มจะออกหน้า
ดำเนินการกับนายแทนคนนี้ให้เองฮะ
ออกมาเคลื่อนไหวให้กำลังใจกับคนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
คนที่ถูกคุกคามทางเพศนะครับ
แล้วก็ขอให้มีพลังในการจัดการกับคนผิด

ส่วนตัวของคุณอาแมนด้าเอง
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนี้